ก่อนจะไปขยายกันเรามาติดตามข่าวบันเทิงกันก่อนนะคะข่าวแรกบอกเลยว่าช่วงนี้ทั้งร้อนทั้งโอ้ยหลายต่อหลายอย่าง
พายุฝนก็มีด้วยอากาศแปรปรวนซะเหลือเกินนะคะ
หลายพื้นที่ได้รับผลกระทบหนึ่งในนั้นคือรีสอร์ทนะคะของคุณดิวนั่นเองค่ะ
สอร์ทพังยับเลยค่ะเห็นบอกว่าความเสียหายเนี่ยโดนไปหลายแสนอยู่เหมือนกัน
ตอนนี้ก็เร่งซ่อมสุดกำลังเลยนะคะคาดว่าหนึ่งอาทิตย์น่าจะเสร็จดีค่ะ
แล้วก็ช่วงนี้อย่างที่บอกกันไปเนาะอากาศแปรปรวนทั้งร้อนทั้งฝน
หลายพื้นที่อากาศไม่เหมือนกันสักที่เลยค่ะ
ก็ต้องทุกคนนะคะระวังเรื่องสุขภาพด้วย

เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กันหน่อยนะคะ
นะครับที่โดนพายุฤดูร้อนพัดพาความเสียหายนะครับเอ่อมาให้ที่ร้าน
นะครับก็ยังไงขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงเป๊กและก็นิวนะครับ
ตอนนี้ สภาพที่ร้านก็ต้องซ่อมแซมครับ
คาดว่าหนึ่งอาทิตย์น่าจะเสร็จครับ

สำหรับช่วงนี้นะครับก็อากาศมันร้อนมาก
ก็เลยมีลมพายุฤดูร้อนมานะครับ
อากาศร้อนยังไงก็หลายๆคนก็ระวังตัวด้วยแล้วกันนะครับ
นอกจากภัยพิบัติที่จะต้องระมัดระวังกันแล้วนะคะ

เพราะว่าตอนนี้ร้อนแล้วติดตัวเอาไว้ดีมากเลย
ก็คือน้ำเปล่านะอยู่เฉยก็จิบไว้จิบไว้นะ

ใช่ภาวะฮิสโตรกเป็นภาวะที่น่ากลัวมาก
อาจจะฆ่าชีวิตคุณก็ได้นะคะระมัดระวังกันด้วย